เต้นเพลงกันหน่อยคุณคุกกี้เสียงทาย
ใช่ค่ะแต่ต้องไปดูนายกลุงตู่เต้น
ดิฉันชอบพาดหัวหน้าหนึ่งวันนี้มากเลย

แล้วก็บอกว่านายกรัฐมนตรีเต้นแบบแข็ง

จริงวันนี้เรื่องของการเมืองเป็นพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเลยนะ
แต่ภาพของนายยกรัฐมนตรีกับวงจากญี่ปุ่นวงนี้

เดี๋ยววันนี้จะได้ติดตามการข่าวใหญ่เรื่องการเมืองเข้มข้น
แต่ว่ามาดูสีสันกันก่อนนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็นายกลุงตู่นั่งดูแล้วก็ถือเป็นแท่งไฟโยกตามไปด้วยเป็นยังไงไปดูกันค่ะ

เป็นไงล่ะ อันนี้คือเพลงต้นฉบับ

ใช่ค่ะก็เป็นบรรยากาศที่น้องเข้าพบนายกรัฐมนตรีนะคะ
นอกจากนั้นเนี่ยคุณยังมีเยาวชนไทยที่เป็นแฟนคลับ หรือที่เขาเรียกว่าเป็นโอตะเนี่ยอีก สิบห้า คน ข้างหลังนาย
เข้าพบด้วยค่ะบรรยากาศเมื่อวานนี้เป็นกันเองนะ

เดี๋ยวให้ดูท้องจับมือแปดวิด้วยกันเหมือนกันด้วยนะ
ค่ะ ซึ่งนายกก็บอกว่าในนามคนไทยเนี่ยยินดีต้อนรับ เพราะว่าไทยกับญี่ปุ่นก็มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดมานานหลายร้อยปี
มีความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมแล้วก็การท่องเที่ยวระหว่างกัน
นายกฝากด้วยนะ ฝากให้ดูแลวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ของไทยในฐานะเป็นวงน้องด้วย

ผัดกระเพราเอยต้มจืดเอยวุ้นเส้นส้มตำไก่ย่างต้มยำกุ้ง

ชอบชอบข้าวหน้าเนื้อชอบข้าวหน้าหมูชอบราเมงชอบปลาดิบ

นายกมอบถุงผ้าลายตึกไทยคู่ฟ้า
ร่วมจับมือ แปด วินาทีแล้วดูตอนถ่ายภาพ ครับ

เป็นการจับมือ แปด วินาทีกับไอดอลสาว

นายกก็พาชมตึกไทยคู่ฟ้า

ก็เป็นบรรยากาศที่มีความสุขเมื่อวานนี้ค่ะ

คุณกริจศรีภูมิเศษบอกแบบนี้

เพราะว่าน้องอยากมาเจอนายกเอง

ส่วนเรื่องของน้องเชอปรางที่บอกว่า

ของเทปของน้องเชอปรางนะคะ นะครับ